หลายครั้งหลายคราที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นกับม้าเหล็กหรือรถไฟ
ขนส่งมวลชนเก่าแก่นับร้อยปีของไทย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลายครั้งมักรุนแรง
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต เฉกเช่นเดียวกับครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า สี่สิบ ปีก่อน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผู้โดยสารรถไฟกว่า สามร้อย คน ประกอบไปด้วย
นักเรียน พ่อค้าแม่ค้า และประชาชน แออัดยัดเยียดขึ้นรถไฟเพื่อเดินทางไปกรุงเทพ
เวลา หกนาฬิกายี่สิบนาที รถไฟขบวนที่ หนึ่งเจ็ดหก เดินทางจากอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
และกำลังจะเข้าเทียบชุมทางตลิ่งชัน ซึ่งห่างจากสถานีประมาณ สามร้อย เมตร
จู่ๆก็มีรถไฟสินค้าอีกขบวนที่วิ่งออกมาจากสถานีบางซื่อมุ่งหน้าไปชุมทางทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้พุ่งชนรถไฟโดยสารอย่างจังบริเวณโบกี้ที่ห้าในจำนวนสิบโบกี้
ภาพที่เห็นภาพแรกถือเป็นภาพที่สยดสยองเกินบรรยายเพราะมีผู้เสียชีวิตมากมาย
กลิ่นเลือดคาวคละคลุ้ง ทุกคนที่มาช่วยต่างรู้สึกหดหู่และเวทนากับสิ่งที่เห็น
จากนั้นเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องได้ช่วยเหลือคนบาดเจ็บกว่า สองร้อยห้าสิบ คน ลำเลียงส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตกระจัดกระจายบริเวณริมทางรถไฟ บางรายอวัยวะฉีกขาดออกจากร่าง
เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุสยองครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
โดยมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด ศพ รถไฟไม่ปรับปรุง ปล่อยให้ผู้คนแย่งกันขึ้นจนอัดแน่นเป็นปลากระป๋อง
ผู้โดยสารหญิงรายหนึ่งอธิบายสภาพในรถไฟ พร้อมบอกอีกว่าตอนที่ชนเกิดเสียงดังสนั่น
เพราะเหล็กพุ่งเข้าชนกับเหล็กเกิดเสียงจนแสบแก้วหูแล้วก็รู้สึกว่าตู้รถไฟเริ่มพลิกคว่ำหลุดออกจากราง
มันน่ากลัวจริงๆยายลืมตาขึ้นมาก็เห็นข้างๆตัวยายมีแต่คนตายและคนเจ็บร้องกันลั่น
จริงกับการรถไฟหญิงชราที่รอดชีวิตเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟัง
ภาพที่หดหูคือเด็กชายอายุเจ็ดขวบที่บาดเจ็บสาหัสกำลังพยายามหายใจด้วยท่าทีที่ทรมานสูดเฮือกสุดท้ายเข้าปอดแล้วค่อยๆสิ้นลม
นอกจากนี้ยังมีคนใจบาปบางคนฉกฉวยโอกาสไปลักทรัพย์สินคนบาดเจ็บและเสียชีวิต เช่น ผัก เป็ด ไก่ ที่พ่อค้าแม่ค้าจะนำมาขาย
ถึงแม้ตำรวจจะพยายามห้ามปรามแต่ก็ไม่มีใครเกรงกลัว
ต่อมากลุ่มญาติผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บได้แห่แจ้งความเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้อง
ขณะที่พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นายกรัฐมนตรีขณะนั้น ได้ส่งสี่รัฐมนตรีเยี่ยมผู้บาดเจ็บ
ในเวลาต่อมา นายธวัชแสงประดับ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยในขณะนั้น
แถลงยอมรับผิดและพร้อมรับผิดชอบ โดยจะจ่ายค่าทำศพให้กับผู้เสียชีวิต
รายละ ห้าพัน บาทในขั้นแรก และจ่ายค่ารักษาให้กับผู้บาดเจ็บ
เพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นถือเป็นความรับผิดชอบของการรถไฟโดยตรง
ในเวลานั้น สื่อมวลชนได้โจมตีการทำงานของการรถไฟอย่างหนัก
และไล่บี้ถามหาสาเหตุที่เกิดขึ้น

กระทรวงคมนาคมได้ทำหนังสือแจ้งรายละเอียดว่า
ตามหลักแล้วรถไฟที่จะเข้าเทียบชานชาลา
ต้องให้นายสถานีให้สัญญาณเพื่อให้รถเข้าสถานีจอดไม่ล้ำเส้นปลอดภัย
แต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมาจากรถขบวนสินค้าที่ เจ็ดสอง
เข้าชานชาลาโดยไม่หยุดที่เส้นปลอดภัย
ประจวบกับผู้ให้สัญญาณได้ให้รถโดยสารหนึ่งเจ็ดหกเข้าสู่สถานี
ในขณะที่รถขบวนสินค้ายังวิ่งอยู่ จึงเป็นเหตุให้รถไฟชนกัน
นอกจากนี้หนังสือยังได้ระบุความผิดแก่พนักงานหอสัญญาณ
โดยยกเสาสถานีที่ห้ามรถไฟเข้าสถานีออก
รถขบวนสินค้า เจ็ดสองเก้า จึงเข้ามา และยังไม่หยุดยั้ง
ในสถานีก็ให้สัญญาณอีกขบวนปล่อยให้รถไฟโดยสารหนึ่งเจ็ดหกเข้ามา
ผู้ช่วยนายสถานีที่ทำหน้าที่นายสถานีในวันนั้นอ้างว่า
ได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าจะมีรถไฟทั้งสองขบวนเข้ามา
รถไฟขบวนสินค้าเข้ามาที่สถานีบางบำรุ ซึ่งห่างจากสถานีตลิ่งชัน สี่ กิโลเมตร
ขณะที่ขบวนโดยสารอยู่ที่สถานีบางกอกน้อยผ่านสถานีฉิมพลีห่างประมาณสามกิโลเมตร
รถทั้งสองขบวนแล่นด้วยความเร็วเข้าสถานีตลิ่งชันพร้อมกัน
ในสถานีจึงหันไปถามพนักงานหอสัญญาณว่าทำไมรถไฟทั้งสองขบวนไม่ลดความเร็ว
ซึ่งตามปกติแล้วจะต้องให้รถโดยสารเข้าสถานีก่อน
แต่รถขบวนสินค้ามาด้วยความเร็วและเข้าสถานีมาแล้ว
รถไฟทั้งสองขบวนพุ่งเข้าสถานีพร้อมกัน ในนาทีวิกฤต ไม่มีทางอื่น
นายสถานีจึงรีบวิ่งไปคว้าธงแดงไปยกแสดงสัญญาณอันตราย
แต่พนักงานขับรถไฟขบวนสินค้าเห็นสัญญาณอันตรายก็พยายามจะหยุดรถ
พร้อมตะโกนว่าไม่ทันแล้ว
ก่อนที่เหตุการณ์สลดจะเกิดขึ้นตรงหน้าในสถานีและพนักงานหอสัญญาณ
โดยที่ทั้งคู่ทำอะไรไม่ได้ ตำรวจดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องสี่คน
ประกอบด้วย พนักงานหอสัญญาณ ผู้ช่วยในสถานีที่ทำหน้าที่ในสถานีในวันนั้น
พนักงานขับรถและช่างเครื่องรถไฟสินค้าขบวนสินค้าที่เจ็ดสอง
ในเวลาต่อมา ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ศาลทหารกรุงเทพได้อ่านคำพิพากษา
สั่งจำคุกสองจำเลยเป็นเวลาสี่ปีในข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัส
ในตำแหน่งผู้ช่วยนายสถานีที่ทำหน้าที่นายสถานีในวันนั้นและช่างเครื่องรถไฟโดยสาร